จังหวัดสกลนครก่อนเขาบอกเป็นเหตุการณ์สลดจริงๆเพราะว่าหลวงตาหลวงตาอายุเจ็ดสิบเก้า ค่ะ
นี่ถ้าเดินบินทบาทก็ต้องงอกแง็กชาเลยนะรถชนออกเดินบินทบาทรถชนคุณผู้ชม
ท่านมรณภาพเลยนะครับญาติโยมที่กำลังใส่บาตรก็เจ็บไปด้วยกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ครับ

โอ้โหต้องขออภัยคุณผู้ชมคือคนที่อยู่ในกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาเห็นเหตุการณ์ เนี่ย ฟึบไป อ๋อ
คันนั้นน่ะนะ เออ นั่นแหละนั่น แหละนั่นแหละ สีดำนั่นแหละ ชนไป แล้ว
คลิปเหตุการณ์นะครับจากกล้องวงจรปิดครับเป็นเหตุสลดฮะ
หลวงตานอนลงไปแล้ว คือพุ่งข้ามเลนก่อนนะ
ชนหมาก่อนยืนอยู่กลางถนน
หมาตายตรงนั้นเลยคุณผู้ชมเนี่ยฮะเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
จากนั้นนะครับรถเก๋งคันนั้นยังพุ่งไปชนหลวงตาติ่งฮะ
หลวงตาติ่งท่านเจ็ดสิบเก้าแล้วนะ จำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์สงตระหลุงสามัคคีธรรม
ร่างของหลวงตาถูกชนกระเด็นไปประมาณสิบเมตรนะครับ
ตอนแรกท่านได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนนะแม้ว่าหน่วยกู้ภัยไปถึงจะพยายามจะปั๊มหัวใจท่าน
แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตได้ครับท่านมรณภาพเลยฮะ
นอกจากนี้นะครับยังมีประชาชนที่กำลังใส่บาทอยู่ริมถนนนะครับถูกรถชนได้รับบาดเจ็บอีกสาม
เป็นผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งนี่นอนกันโอ้โห
ส่วนคนที่ขับรถก็ยืนรอให้การกับตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับเป็นผู้ชายวัยกลางคนคนนี้
มาเป่าก่อนเลยมาเป่าก่อนเลยเป่าปั๊บขึ้นไหมขึ้นครับเกินไหมเกินครับ
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับคุณผู้ชม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนรัฐบำรุง
ตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนครเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
นอกจากนี้ยังมีกล้องหน้ารถของรถยนต์คันหนึ่งขับผ่านมาพอดีคุณผู้ชม
จับภาพของหลวงตานี่ฮะเนี่ยฮะกำลังเดินบิณฑบาต คุณผู้ชมครับ ลูกศร
นี่คือภาพสุดท้ายของหลวงตา ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุครับ โอ้ย
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับคุณปราโมทหนูแช่มเจ้าของร้านอาหาร
เล่าบอกว่าเขากำลังตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวเลย
กำลังตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวเลยหลังจากใส่บาทหลวงตาเสร็จแป๊บเดียวได้ยินเสียง
ตั้มตั้ม เสียงชนสองครั้งคุณผู้ชม
ตกใจมากตั้งสติได้ออกมาดูหน้าร้านอ้าวหลวงตาท่าน
นอนคว่ำหน้าแน่นิ่งไปแล้วฮะ นายธวัชศักดิ์
ฤทธิ์รือชัยคนนี้เป็นกู้ภัยคำหอมเล่าบอกว่า
หลวงตาติ่งเนี่ยนะเป็นพระที่ชาวบ้านกกส้มโฮง
แล้วบ้านบ้านหนองแดงเขาเนี่ยเคารพสัทธามาก
ท่านบวชอยู่ที่นี่มายี่สิบกว่าพรรษาได้แล้วอะญาติโยมรู้จัก
มักคุ้นรอใส่บาทกันทุกวันทุกเช้า นี่ครับ
โอ้โหบุบเลย แสดงว่าชนตั้งแต่ฝากระโปรงไป
แล้วร่างของท่านก็ไปแทกกระจกหน้า นี่แหละฮะ
โอ้โหตอนนี้ทุกคนเสียใจ
เป็นอย่างมากกับการมรณภาพของหลวงตาติ่งครับตำรวจสพเมือง
กลนครแจ้งข้อหาขับรถฐานเมาแล้วขับแล้วขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่งตัวดำเนินคดีไม่เมาแล้วขับนะครับ